ให้กับคุณพ่อของเธอนะคะซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการจากไปครบรอบสามปีพอดิบพอดี
หมากเองก็บอกนะคะว่าสาวคิมเนี่ยเขาไปทำบุญถวายสังกฐานพร้อมกับญาติญาติแบบนี้ทุกปี
จากนี้ค่ะหมากยังเผยถึงกระแสตอบรับของภาพยนตร์
และเมื่อคิมเบอร์รี่ได้เห็นผลงานของเขาแล้ว
จะว่าอย่างไรไปฟังหนุ่มหมากกันหน่อยค่ะ

ผมก็ผมก็พอใจมากๆแล้วล่ะ คิมว่าไงบ้างคะ
เขาก็ดีครับเขาก็เขาก็บอกว่างงนิดนึงแต่ว่าแต่ว่าบูมันมาก
เขาบอกอย่างนี้เขาก็ไม่เคยเห็นเราในลุคนี้มาก่อน
ได้ถามเขาไหมว่าชอบหมากในนั้นหรือชอบ ครับโอ้ในนั้นเขา
น่าจะไม่ไหวตัวลายไปหมดเลยตัวเลอะเทอะไปหมดครับ

ไปดูซิว่าหมากปรินจะมีวิชาอะไรที่เป็นอาคม

ต้องไปติดตามกันดูนะคะ